คือเขาบอกว่ามากันเป็นชายชะกันสี่คนนะ
มาที่บ้านพี่น้องพี่ชายกับน้องสาว
แล้วพอมาถึงคือเหมือนกับแบบมีการเอาอาวุธมาทำร้ายคุณ
เอาไม้มามาฟาดหัวพี่ชายจนหัวแตกเลยค่ะ
แล้วเนี่ยพี่ชายอาการหนักถึงขั้นแบบถ่ายเป็นเลือดเลยนะ
นี่คือคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจริง
จะต้องบุกเข้ามาแล้วก็มาทำร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอ

นั่นน่ะสิอยากรู้มากว่าเรื่องอะไร

คือเงินของเจ้าของเขาซ่อนเอาไว้ในกางเกงใน
คนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองยังเอาไปได้
รู้ได้ยังไงอะเรื่องนี้มันแปลกยังไงก็ไม่รู้นะคะ
แต่ให้ดูก่อนคนเจ็บเนี่ยคือพี่ชาย
ชื่อว่านายประสิทธิ์สุราประเสริฐค่ะ

น้องสาวอีกคนนึงก็คือนางสาววันทิพาสุขสำราน

สองพี่น้องมาบอกกับสื่อร้องกับสื่อเลยนะ

มีชายชะกันมาสี่คนมาอ้างแบบนี้ว่า

บุกเข้ามาที่บ้านพักอยู่ในซอยป่าช้าจีน
ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วปรากฏว่าคว้าไม้มา
ฟาดนายประสิทธิ์พี่ชายจนหัวแตก
แล้วตัวเนี่ยระบมไปหมดเลย
นายประสิทธิ์เนี่ยนะถ่ายเป็นเลือดเลย
แถมยังเอาตังค์ไปเงินสดอีกแปดพันบาทนะคะ

เลยรีบไปแจ้งตำรวจที่สพบังละมุงนะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า

หนึ่งในนั้นเป็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์หน่อย
อายุประมาณสามห้าไม่เกินสี่สิบอะค่ะ
ใส่เสื้อกั๊กนะแล้วบอกเลยว่า

ทีนี้มาถามหาบอกว่าใครขโมยมอเตอร์ไซค์ไป
ฝั่งพี่น้องคู่นี้ก็บอกว่าไม่รู้

แต่กลุ่มชายชะกันกลุ่มนั้นกระชาก

แต่รอบนี้ที่กลับมาเนี่ยสับเปลี่ยนคนมานะ

แล้วก็รุมทำร้ายจนนายประสิทธิ์พี่ชาย
ได้รับบาดเจ็บค้นเงิน

ค้นเอาไป แปดพัน บาทเลย
งงไงว่าเอ้ยนี่มันต้องเป็นคนที่

แล้วเอาเงินไปอะค่ะลองฟังหน่อยนะคะ
เพราะเห็นว่ามีคนแถวนี้เขาบอกว่า

แล้วเอาตังค์ผมไปด้วยแปดพันบาท
เป็นเงินเป็นเงินค่าอะไรอะแปดพัน

แต่ตอนแรกที่เราให้เห็นคือยังพันผ้าก๊อสอยู่
ใช่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยนะ

คุณนอกจากห่วงอาการบาดเจ็บของพี่ชายแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ยังติดต่อน้องชายที่ถูกคุมตัวไป

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกของวันที่เจ็ดกุมภาจนวันนี้วันที่สิบแล้วนะคะ
คือเขาบอกว่าเจ็บตัวด้วยเจ็บใจด้วย
ที่โดนมาทำร้ายกันมาปล้นกันถึงในบ้านเลย
แล้วรู้ไหมบ้านของพี่น้องคู่นี้
เขาอยู่ใกล้กับสพบังละมุงเลยนะ
อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอแค่ไม่กี่ร้อยเมตรน่ะ
แล้วเลยไม่รู้ไงว่าการที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุแบบนี้
มีใครเป็นสายเป็นนกต่อคอยบอกความเคลื่อนไหวหรือเปล่า
หรือบอกจุดในการซ่อนเงินเอาไว้หรือเปล่า
ไม่นั้นฝั่งที่เข้ามาจะรู้ได้ยังไงว่าซ่อนเงินไว้ในกางเกงในถูกไหม
แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่จริงนะจะผิดหวังมาก
ดังนั้นอยากให้ตรวจสอบหน่อยค่ะว่าเอ๊ะใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดใช่เจ้าหน้าที่จริงก็ต้องดำเนินการลงโทษต่อไปด้วยนะคะครับ